หลายคนบอกว่าช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยในสถานการณ์ทางพื้นที่
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่อนข้างที่จะระอุ และครั้งนี้ ค่ะ
ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นอีกแล้วนะคะเป็นความ
คืบหน้าล่าสุดจากกรณีที่มีกลุ่มคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปยิง
เจ้าอาวาสวัดโคโกที่จังหวัดนราธิวาสแล้วก็พระลูกวัดด้วย
มรณภาพรวมเนี่ยสองรูปนะคะแล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกซึ่ง
เมื่อคืนที่ผ่านมาทางด้านของแม่ทัพภาคสี่เองแล้วก็ผู้
ราชการจังหวัดนราธิวาสเนี่ยไปนอนค้างที่วัดตลอดทั้งคืน
ด้วยเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวบ้านนะคะ และ
กำชับบอกว่าอย่าไปตกหลุมพรางคนร้ายนะเพราะเขาอาจจะต้องการสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น
ระหว่างชาวไทยพุทธกับมุสลิม เจ้าหน้าที่ตอนนี้เลยต้องเพิ่มมาตรการดูแลวัดทุกแห่ง
ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีกนะคะโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยย้อนไปเกิดขึ้น
สองทุ่มของคืนที่ผ่านมามีคนร้ายประมาณสิบคน
แต่งกายด้วยชุดสีดำพร้อมอาวุธครบมือ
บุกเข้าไปยิงพระครูประโชติรัตนานุรักษ์เป็นเจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพ
หรือวัดโคโกนะคะหมู่ที่สองตำบลโต๊ะเด็ง
อำเภอสุงัยปาดีจังหวัดนราธิวาสกับพระลูกวัด
มรณภาพไปสองรูปและยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสองรูปค่ะ
หลังเกิดเหตุพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคสี่
พร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าและผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
นอนพักค้างที่วัดรัตนานุภาพเพื่อจะตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ
ในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกครั้ง
จากการไปตรวจสอบก็พบว่าจุดแรกเป็นกุฏิไม้ยกพื้นสูงปลูกติดกันสามหลัง
อยู่ด้านซ้ายของอุโบสถและติดกับสวนยางพาราค่ะ ตรงจุดนี้เนี่ยไปพบร่องรอยกระสุนที่ยิงใส่กุฏิหลังที่สองกับหลังที่สามเป็นรูพรุน
มีปลอกกระสุนปืนชนิด เอ็ม สิบหก ตกอยู่จำนวนมากทำให้พระประเวศสุขแก้วพระลูกวัดที่อาศัยในกุฏิหลังที่สาม
อันนี้ถูกยิงจนได้รับบัตรเจ็บค่ะ ส่วนจุดที่สองนะคะเป็นบริเวณศาลาการเปรียญ
ซึ่งขณะเกิดเหตุพระครูประโชธเจ้าวาดวัดโคโกกับพระลูกวัดอีกสองรูป
กำลังฉันน้ำชารอเวลาเข้าทำวัดในอุโบสถ จากนั้นก็มีชายชะกันห้าถึงหกคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดอยู่ข้างสาราพระครูประโชธจึงเดินเข้าไปสอบถามว่า
เข้ามาในวัดยามวิการทำไมถึงไม่แจ้งล่วงหน้าเท่านั้นแหละค่ะกลุ่มคนร้ายใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิง
ทำให้เจ้าอาวาสและพระลูกวัดมรณภาพสองรูป พระลูกวัดได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรูป
แต่ขณะที่กลุ่มคนร้ายขี่รถหลบหนีออกไปทางหน้าวัดทางชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านได้ยินเสียงปืน
ก็วิ่งมาดูและเกิดการยิงปะทะกันขึ้นนะคะแต่ในที่สุดคนร้ายหลบหนีไปได้ค่ะ
จากนั้นทางแม่ทัพภาคสี่และผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็พบปะกับชาวบ้าน
ชาวไทยพุทธและมุสลิมกว่าสองร้อยคนที่เดินทางมาที่เกิดเหตุ
แล้วก็เตรียมสถานที่รับศพของพระที่มรณภาพทั้งสองรูป ซึ่งชาวบ้านหลายคนกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ยืนยันว่ายังไงเจ้าหน้าที่มีมาตรการในการดูแลวัดทุกแห่งในพื้นที่
แล้วก็ยังเปิดเผยด้วยว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มเดิมที่เคยก่อเหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก
และไปยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอสุงัยปาดีเสียชีวิต
จากนั้นหลบหนีไปกบดานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วย้อนกลับเข้ามาก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ
โดยหวังจะมุ่งเน้นสร้างความแตกแยกระหว่างชาวไทยพุทธกับชาวไทยมุสลิมค่ะ
เป็นโครงการนี้ต้องการให้เกิดความแตกแยกระหว่างพี่น้องพุทธมุสลิม ซึ่งเราอยู่ร่วมกันเป็นร้อยๆปีอย่างมีความสุข หรือที่เขาเรียกสังคมพาหุวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ
พยายามนะเช่น มีการยิงโต้อิหม่ามนะครับเสร็จแล้วยิงพระให้เกิดความแตกแยกว่า
เนี่ยนะครับว่าเป็นการที่ การขัดแย้งกันในทางศาสนาจริงๆท่านเชื่อไหมครับเมื่อคืนพระ
ที่บาดเจ็บบนกุฏนะครับ พี่น้องอสซึ่งเป็นมุสลิมทั้งสี่ท่านเนี่ย อุ้มร่างซึ่งโชกเลือดนะครับไปโรงพยาบาลนั่นคือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำลายตรงนี้ได้
เชื่อมั่นนะครับ ก็อย่าไปหลงกลอุบายของตัวนี้ ทางเจ้าที่รัฐจะให้ความมั่นใจนะครับ จะสร้างความมั่นใจและดูแลพี่น้อง
ในช่วงเย็นวันนี้นะคะ ก็จะมีพิธีรดน้ำศพพระครูประโชติรัตนานุรักษ์เจ้าอาวาส
รัตนานุภาพแล้วก็พระลูกวัดที่มรณภาพค่ะ
ขณะที่ทางจุฬาราชมนตรีและประธานกรรมการอิสลามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็จะเดินทางมาให้กำลังใจแก่พระสงฆ์ที่บาดเจ็บด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะนับว่าสร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้าน
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างมาก
โดยพระสงฆ์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา
ก็งดออกบินทบาทเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
ชาวบ้านในตำบลอาเนาะรวมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
ก็ได้นำอาหารไปถวายพระสงฆ์สิบรูปที่วัดนิกรชนาราม
แล้วก็พร้อมใจกันสวดมนต์ไหว้พระแสดงความอาลัยต่อพระสงฆ์ทั้งสองรูปด้วย
ส่วนทางด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ได้ให้กำลังใจประชาชนทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
แล้วก็ประนามการกระทำครั้งนี้ว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจ
กำชับต่อไปยังเจ้าหน้าที่ค่ะ
บอกว่าต้องเร่งสืบสวนหาข้อเท็จจริง
และไล่ล่าตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้โดยเร็ว
นายกรัฐมนตรียังย้ำด้วยนะคะว่ารัฐบาลจะปกป้องประเทศและประชาชนให้ดีที่สุด

ร่วมกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันก็ให้ฝ่ายความมั่นคงต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ค่ะ
ต่อจากนี้ต้องเข้มงวดตรวจตราจุดเสี่ยงและเยียวยาผู้เสียชีวิตรวมทั้งญาติอย่างดีที่สุดด้วยค่ะ
ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาจริงๆสถานการณ์ความไม่สงบทางภาคใต้เนี่ยเกิดขึ้นเกือบจะรายวันเลยนะคะ
และนับว่าเนี่ยก็เริ่มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ด้วยละกันนะคะ